ข่าวนี้แล้วที่เราคุยกันตอนเปิดรายการถังที่อยู่ข้างหลังดอมนี่
เป็นถังใส่น้ำขนาดใหญ่ สองพัน ลิตรอะคุณผู้ชม

ไปทำอะไรทำไมถึงตกลงไปแบบนั้น

คุณตาคนนี้ลงไปอยู่แล้วกว่าจะช่วยออกมาช่วยมายังไงอะ มามามามามามา

ส่งมึงมา
มันไม่มีแรง เดี๋ยว
จำได้อยู่ เราไปอยู่ในนั้น เออ
เอ้ยหน้าตาโอเคพี่

คุณพระช่วยคุณชีก็ช่วยค่ะ

คุณลุงหรือว่าพ่อใหญ่หรือว่าคุณตาเนี่ยนะอายุหกสิบแปด
ปีแล้วคุณผู้ชมคิดสภาพดูสิ
ไอ้ที่ลงไปไม่ใช่จะใช้คำว่าอุบัติเหตุ
ก็ไม่รู้จะพูดแบบนั้นได้ เต็มปากหรือเปล่า ดูน่าจะจงใจ ลงไป
คือถ้าฟังที่แกเล่าเมื่อกี้
ตั้งใจลงไปใช่คือคุณตาเนี่ยมีจิตอาสาชอบช่วยงานวัด

พอเห็นว่าถังน้ำที่ใส่น้ำใหญ่น้ำมันรั่วออกมาใช่ไหม ครับ
เอาอยากจะลงไปช่วยอุดแต่พอลงไปทีนี้เนี่ยขึ้นมาไม่ได้
แล้วในนั้นน่ะยังดีนะพี่เบิร์ดดอม
คุณผู้ชมมันไม่ได้มีน้ำอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออากาศ
อากาศมันจะโอ้โหมันไม่มีอากาศมันน้อย
เพราะว่าปากถังคุณผู้ชมดูสิตรงรูนั่นน่ะมันแคบนิดเดียวเอง
แล้วคุณลุงนิรันดิจูวัดอายุหกสิบแปดปีคนนี้เนี่ยนะคะ
หน่วยกู้ชีพพระชีที่วัดเขาลูกช้างอำเภอกบินบุรี
เอาตัวของคุณลุงออกมาจากถังน้ำสองพันลิตรนี้
แล้วมันสูงเท่าไหร่อะนี่รวมขาตั้งด้วยสูงสองเมตร
ประมาณสองเมตรกว่าเหมือนกันกับสองเมตรยี่สิบนะคะ
แล้วความกว้างของถังมันประมาณเมตรยี่สิบค่ะคุณผู้ชม
แต่ไอ้ปากที่ลงไปนั่นน่ะมันแบบใหญ่แบบกว่าฟุตฟุตกว่า
นิดอะ แล้วดูสิตอนที่เอาตัวออกมาโอ้ยไม่ได้ง่ายเลย

ซึ่งทุกคนก็ช่วยกันก่อนที่แรกต้องยกออกมาจากฐานเหล็กก่อนนะ

จะให้คุณลุงคลานออกมาเองก็ไม่ได้ต้องดึงตัวออกมาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอออกมาแล้วยาดมต้องมาเลยนี่วัดชีพจรก่อนเลย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณลุงก็ยังพูดไม่ค่อยถนัดหรอก
ยังพูดไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเหมือนกับขาดอากาศมานานไง

กู้ภัยก็ต้องรีบประถมพยาบาลพาส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
พระลูกวัดบอกแบบนี้อ๋อตานิรันดร์น่ะเหรอ
เป็นชาวบ้านจิตอาสามาช่วยงานวัดประจำเลย
ทีนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะตาแกก็ขอมาช่วย
จะซ่อมจะอุดถังก็เลยเอาบันไดปีนขึ้นไปปากถัง
แต่ทีนี้ไอ้จังหวะนั้นจะปีนไปอุดพลาดตกลงไป
แล้วมันเป็นถังเปล่าไงไม่มีน้ำอยู่
นี่ยังดีนะเนี่ยที่ประสานกู้ภัยมามาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะ
ขอให้อาการปลอดภัยนะคะ